แรกวันนี้นะครับเราจะเริ่มที่โรงพยาบาลศิริราชจัดงานศิรกรานพระภูบาลนวมินทร์ปีที่ห้า
ในหลวงในความทรงจำเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตรัชกาลที่เก้า
ชวนคนไทยเจริญจิตภาวนาผ่านออนไลน์
เช้าวันนี้นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนาภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล
พร้อมด้วยคณะผู้บริหารบุคลากรทางการแพทย์พยาบาลนักศึกษาและประชาชน
ร่วมกันตักบาทพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์สิบรูปณ รานพระราชานุสาวรีย์
สมเด็จพระบรมราชชนกโรงพยาบาลสิริราช
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร
มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ในงานศิรกรานพระภูบาลนวมินทร์ปีที่ ห้า ในหลวงในความทรงจำ
มีการปาฐกถาเทิดพระเกียรติ โดยดรสุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา
ซึ่งพูดถึงการแก้ไขสถานการณ์น้ำตามแนวทางพระราชดำริ
จากนภาผ่านภูผาสู่มหานธี
ที่โบราณมาดูให้หมดตั้งแต่สมัยรัชบาล เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม ธรรมะนั่น
แหละครับ ไม่ต้องบอกธรรมาภิบาลหรอก ธรรมะคำเดียวสั้นๆความดีและถูกต้อง พระองค์ท่านแปลให้เสร็จ
จุดอ่อนของประเทศทั้งประเทศเนี่ยนะครับ
คือรู้เขารู้ฝรั่งหมดเลย
แล้วพยายามจะทำแบบเขาเอาอย่างเขา

แล้วเราก็ทิ้งเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่ประเสริฐ
สิ่งที่เป็นประโยชน์ของตัวเราทิ้งหมดเลย
นอกจากนี้ยังมีการสวดพระพุทธมนต์
จากประธานสงฆ์พระธรรมวชิระมุณีวิ
เจ้าคณะกรุงเทพและคณะสงฆ์สิบรูป
โดยให้คนไทยร่วมเจริญจิตภาวนาเก้านาที
ในเวลาบ่ายสามโมงห้าสิบสองนาทีพร้อมพร้อมกันทั่วประเทศ
ผ่านทางออนไลน์ตามมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า
และปิดท้ายด้วยบทเพลงพระราชนิพลความฝันอันสูงสุด
แทนคำมั่นสัญญาในการสืบสารพระราชปานิธาน
เช่นเดียวกับที่วัดพระรามเก้ากาญจนาพิเศษจัดพิธี
สวดพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศลแด่รัชกาลที่เก้า
โดยมีดรสุเมธตันติเวชกุล
เลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมร่วมในพิธี
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์
และศิลปินแห่งชาติร่วมจารึกศิลปะไทยร่วมสมัย
วาดภาพเสมือนจริงศาสตร์แห่งพระราชาสู่งานจิตรกรรม
วัดพระรามเก้ากาญจนาภิเษกเผยแพร่พระราชปณิธานรัชกาลที่เก้า
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาความสะอาดโดยรอบ
ที่ทำการของตำรวจภูทรภาคหกเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ
โดยมีพลตำรวจโทอัครเดชพิมลศรี
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหกเป็นประธาน
นั่นก็เป็นกิจกรรมบางส่วนในวันสำคัญวันนี้นะคะ